ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เห็นมันอยู่ในธรรมชาติ
แต่มันดูน่ากลัวเพราะตัวมันป่องใหญ่เลยล่ะครับ
มันเหมือนอนาคอนด้าในหนังในทีวีที่เราเคยเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวพุงมันเหมือบอะไรไปอะ
บอกก่อนให้เข้าใจนี่ตัวนี้อยู่ในเมืองไทยนะครับ

เจอในไทยนี่แหละครับไม่ใช่ภาพในต่างประเทศแล้วมันจะเลื้อยเข้าป่าหนีไปแล้ว
โอ้โหกู้ภัยมิตรภาพทุ่งสงศ์ฮะ
เขาได้รับแจ้งว่างูเหลือมยักษ์ขนาดใหญ่ไม่รู้กินอะไรเข้าไปท้องป่องแบบนี้
หลบอยู่ภายในสวนของชาวบ้านในหมู่สามบ้านเขากลายอำเภอทุ่งสงศ์
จังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่องของเรื่องตอนแรกอะ
มีคนไปเห็นแล้วรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สามก็คือนายชัย
โอ้โห ผู้ใหญ่บ้านในชัยเห็นปั๊บว้ายต้องรีบไปตามมาแล้วกู้ภัยมาดูหน่อย
เพราะตอนแรกเขาสันนิษฐานอันนี้สันนิษฐานก่อนนะ ค่ะอา
กินเด็กเข้าไปหรือเปล่า เอาดูดิ น้องใบตอง ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ไง หรือหรือแบบกินวัวลูกวัวอะไรอย่างนี้เลยอะมันใหญ่อย่างนี้เลย
เขาคิดว่ากินเด็กไงน้องใบตอง เพราะเขา บอกผู้ใหญ่นะเนี่ยผู้ใหญ่บ้านคนนั้นน่ะจริงเห รอ
รีบไปถามคนในหมู่บ้าน มีเด็กหายไปหรือเปล่า
เฮ้ย เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะครับสรุปพอไปถามลูกบ้าน
โล่งใจไม่มีใครหายไปเด็กอยู่ครบ โอ้โล่งอก
มีแต่ผู้ใหญ่ที่หาย โอ้ยดูเห็นเนี่ย เออฮะ คุณ ดูภาพนี้ดิ
ตอนแรกไปเจอมันอยู่ในน้ำ เอ้าสรุปไม่ไม่ได้กินคน อืดเลยอะ
ไม่ได้กินเด็กนะครับเรื่องของเรื่องครับเจ้างูตัวเนี้ย
คาดว่ามันจะไปกินหมูดิน หรือหมูริง
อาศัยอยู่ในสวนของชาวบ้านแถวนั้นไม่รู้กินไปกี่ตัว
คาดว่าอย่างน้อยน่าจะมี สองถึงสาม โต อืม
ไม่งั้นมันไม่ใหญ่ได้ขนาดนี้หรอกครับแล้วใครจะเชื่อครับ
ใหญ่ขนาดนี้แล้วมันยังเลื้อยเคลื่อนย้ายตัวเอง
พยายามหลบหนีเข้าป่าหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
มันเลื้อยเร็วด้วยนะ โอ้โหสุดยอด เป็นภาพที่น่ากลัวมาก
เบิร์ตคำซิว่าวอยู่ เอาแต่สุดท้ายนะครับ

คือสู่ธรรมชาติจริงนั่นแหละแต่ว่าให้มันห่างไกลจากบ้านเรือนของคนหน่อย
เพราะมันคงจะเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของมันในการที่จะออกล่าหาเหยื่อ

โอ้โหนี่ตอนแรกผมคิดว่ามันกินอะไรรู้ไหมถ้าไม่ได้กินสิ่งมีชีวิตอะ

กินถังเบียร์ กลิ้งได้อันนั้นคุณนั่นแหละ